ลุงป้อม ลุงป้อมประวิทย์นั่นแหละ

ไม่ค่อยได้เห็นข่าวช่วงหนึ่งเลยนะ
แต่นี่ไปทอดกระถิ่นค่ะเป็นประธานคุณผู้ชม

ก็เดินทางไปเป็นประธานพิธีทอดกระถิ่นสามัคคี

ก็มีการถวายจตุปัจจัยสมทบทุน

แล้วท่านก็ประกอบพิธีทักษินานุประธาน

แด่นางสายสนีวงสุวรรณ
แม่ที่วัดโพเผือก

ซึ่งพลเอกประวิทย์เนี่ยนะคะ

วัดเกาะแก้วแล้วก็วัดโพเผือกประจำแหละทุกปีเลย

ก็ออกมาทักทายชาวบ้านที่มารอต้อนรับ
ยากาศเมื่อวานก็เป็นกันเองนะคะคณะที่เดินทางมาร่วมทำบุญก็มีนาย
ชัยวุฒนาคมานุสรณ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
พลเอกนัท แล้วก็พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา
อดีตประธานยุทธศาสตร์แล้วก็สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
นี่ก็มีป้ายต้อนรับแบบนี้นะคะเมื่อ วานนี้ ครับ นี่ตอนดูในสคริปต์ข่าวเห็นทีมข่าว
เขียนลุงป้อมออกจากถ้ำ อ๋อเห็นเงียบไปนานส่วนอีก อ๋อครับครับครับ